เสียโรงปุ๋ยที่จังหวัดตราดฮะกราดยิงช่างซ่อมประตู
ซ่อมประตูซ่อมไปซ่อมมาไม่ถูกใจยิงซะเลยฮะ
สองหนุ่มเนี่ยที่เป็นช่างซ่อมประตูหนีขาลากหนีตายโอละหมาน
อยู่หมู่เจ็ดตะมนต์แสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดฮะ
เห็นรถคันนี้นะรถคันนี้คือรถที่ถูกกระสุนจากเสียยิงเข้าไป
เป็นกระบะทะเบียนบ่อยไม้ฉอฉิงหกสี่สองหนึ่งตราดครับ
ปอกตกอยู่สามปอกมีคนเจ็บสองคนสองคนที่ว่านี้ก็คือช่างซ่อมประตู
คนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนเพราะนี่บ้านเขา
ชื่อว่านายจักรี นายจักรีอายุ สี่สิบ ปี เป็นเจ้าของโรงปุ๋ยเป็นเจ้าของบ้าน
และเป็นเจ้าของปืนและเป็นคนที่ก่อเหตุครั้งนี้
ภรรยาของเสียจักรีบอกคนโดนยิงภรรยาเขาบอกนะ
คนโดนยิงสองคนเป็นช่างซ่อมประตูช่างซ่อมประตูซ่อมยังไม่เสร็จเลย
ยังใช้งานไม่ได้เปิดประตูยังไม่ได้เลยแต่อยู่ดีจะมาทวงค่าจ้างที่ค้างกันไว้
ซึ่งตามกำหนดคือต้องเสร็จและจ่ายที่เหลือ
แต่ไปมายังไม่เสร็จยังไม่หายยังแก้ไขไม่ได้
ดันมาทวงเงินอีกหนึ่งหมื่นบาททะเลาะกัน
พอทะเลาะกันช่างอันนี้ฝั่งภรรยาของนายจักรีบอกนะ
ช่างเป็นคนท้าต่อยก่อนเป็นคนท้าต่อยนายจักรี
ซ้ายมองขวาเดินไปหยิบปืน
เดินไปหยิบปืนในบ้านแล้วเดินออกมายิงรถฮะ
รถของช่างซ่อมประตูช่างซ่อมประตู
เลยเฮ้ยยิงรถทำไมจะปรีเข้าไปต่อยนายจักรี
นายจักรีหันปากกระบอกปืนจากรถ
หันมายิงช่างซ่อมประตูสองคน

เลือดตกยางออกรีบลากขาตัวเอง

โดยภรรยาบอกว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์

ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเพราะช่างซ่อมประตู
เป็นคนริเริ่มเรื่องดังกล่าวขึ้นมาก่อนแต่ว่าอาวุธปืนนะนะ
หากมีการใช้หากมีการยิงก็ย่อมมีความผิดตามกฎหมาย
ดังนั้นตำรวจแจ้งข้อหากับเสียจักรีคนนี้
พยายามฆ่าแล้วนะฮะ ข้อหาร้ายแรงแล้วนะครับ อืมค่ะ